ผมชอบเรียกชื่อเต็มเพราะว่า คุ้นเคยกับชื่อนี้ อ่า

อืม อืม

แล้วก็สุดท้ายก็ต้องประกาศ

เพราะว่าหัวใจมีการเต้นผิดจังหวะ

แต่จริงๆด้วยด้วยวัยเขาก็ไม่แปลกที่จะเลิกเล่นเนาะเขาก็สามสิบกว่าเข้าไปแล้ว
ใช่คือถ้ามองถึงเรื่องการบาดเจ็บมันก็ใช่ว่าแบบมีการบาดเจ็บติดตัวเยอะ
แต่ว่าแต่เรื่องของหัวใจเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะผิดคาดเหมือนกัน

แล้วก็ในระยะหลังเราก็จะเห็นได้ชัดว่าเริ่มเริ่มมีนักเตะชื่อดังที่แบบเริ่มมีปัญหาเรื่องของหัวใจอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับ
แม้ว่าในความเป็นจริงแล้วมันจริงมันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ใช่เกิดขึ้นบ่อย
แต่จริงมันอาจจะเกิดขึ้นบ่อยแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้
แล้วก็อาจจะเป็นนักเตะที่ไม่ได้ชื่อดังมาก
แต่จริงมันอาจจะมาอย่างต่อเนื่องมานานแล้วอย่างเงี้ยเราก็พูดเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันในประเด็นนี้นะครับ
เชื่อว่าคงไม่มีใครปฏิเสธ คงไม่มีใครปฏิเสธ ไม่มี
เถียงไม่ได้ครับเถียงไม่ขึ้นครับเพราะว่าเขาประจักษ์กับผลงานมามากขนาดนี้แล้ว
ก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นทีมระดับประสบความสำเร็จอะไรมากแต่ก็

ได้ลงสนามในเกมฟุตบอลอาชีพ อืม แล้วก็เธอก็รู้ดีครับว่านั่นคือความฝันของลูกชาย
แล้วก็มันก็เป็นความฝันของคนเป็นแม่เหมือนกันที่ได้เห็นลูกชายได้ทำตามความฝันของตัวเอง
แล้วก็เป็นการทำตามความฝันตั้งแต่อายุสิบห้าปีซึ่งถือว่าแบบเฮ้ย
เร็วนะ อืม ถือว่าเร็วมากใช่ ถือว่าเร็วมากครับ
นั่นแหละครับ การที่นักเตะ เพียงแค่สิบห้าปีได้เล่นฟุตบอลระดับอาชีพเนี่ยก็ต้องบอกว่า
เพราะอาเกโรเป็นนักเตะที่สั่งสมประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะพอสมควร คนหนึ่งของ ของนักเตะอาร์เจนตินาเพราะ อืมอืม
เพราะว่าอาเกโรก็เป็นอีกตั้งแต่อีกคนหนึ่งที่ที่เล่นกับพวกที่อายุมากกว่ามาตลอดนะครับ
แล้วก็สู้กับความแตกต่างด้านฟิสิกอลเพราะว่าเกลโลเป็นคนที่ตัวเล็กนะครับ
แล้วเขาก็ต้องเจอกับผู้เล่นตัวใหญ่มาตลอดอย่างนี้
จะบอกว่า จุดเด่นที่เขามีก็คืออืม
เกลโลเป็นนักเตะที่ไม่เคยกลัว
หรือการที่จะต้องเผชิญหน้ากับนักเตะตัวใหญ่

ที่เขาสู้ที่เขาสามารถที่จะไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพราะว่าการเล่นฟุตบอลมันคือความสุขของเขา

เขาจะเป็นคนเรียกเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนร่วมทีมเสมอใช่เขา
เขาจะพยายามเรียกเสียงหัวเราะเสมอแบบว่าถ้าแบบบรรยากาศที่มันไม่ค่อยดีใช่ไหมเขาพยายามจะกระตุ้นกระตุ้นให้แบบทุกคน
ลูกของเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่ติดบ้านนะครับ
มักจะเล่นฟุตบอลตลอดเวลานะครับก็เด็กติดแบบติดบอลมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะไม่ใช่สนามฟุตบอลอย่างที่เราเข้าใจนะครับ
แต่มันคือลานหน้าบ้านปกติทั่วไปนะครับที่เต็มไปด้วยโครน
มีเศษหินเศษปูนเศษดินเศษทรายนะครับ
เพียงแต่ว่าด้วยความที่สนามมันไม่พร้อมอย่างนี้ครับ
อาจจะต้องเดาะบอลข้ามแบบยกบอลข้ามเศษอิฐเศษปูนบ้างอะ

เลี้ยงไปมันติดไง
เพราะจริงอย่างเมซี่เขาก็โตมากับสนามฟุตบอลที่ไม่ได้เพียบพร้อมมาเหมือนกัน
ใช่แล้วเขาก็พัฒนาฝีเท้าได้อย่างรวดเร็ว
จริงต้องบอกว่าการที่ได้เล่นในสนามที่ไม่พร้อมแบบนี้ครับ
มันทำให้นักเตะจำนวนไม่น้อยที่เป็นชาวเจนีน่าเนี่ยได้ทักษะที่ยอดเยี่ยมจากสนามพวกนี้ครับ
รวมไปถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาแล้วก็สิ่งที่จำเป็นมากมายต่อการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
สำหรับเด็กอายุสิบแปดปีก็คือเกือบยี่สิบสองล้านยูโร

ยิ่งปีสองพันหกถือว่าแพงเนาะถือว่า เป็นราคา สูงเลยแหละ แพงครับแพงครับ

ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าสโมสรแห่งนี้เป็นสโมสรที่เขาชื่นชอบอยู่แล้ว
แต่เสื้อมันใกล้กันเสื้อมันขาวเหมือนกันนะครับ
เพราะจากสิบห้ามาสิบแปดเนอะ
ปีเองอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากที่จะเล่นในบ้านเกิดต่อแต่ สามปีสามปี
ด้วยราคา ยี่สิบสอง ล้านยูโรนะครับ ซึ่งเป็นเงินก้อนโตมากๆสำหรับเด็กอายุแค่ สิบแปด ปีเนี่ย
แล้วทีมแบบอินดิเพนเต้เห็นแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะปฏิเสธนะครับ

ยังไงก็ขายครับเงินก้อนยี่สิบสองล้านยังไงก็ต้องขายไม่มีทางที่จะไม่ขายนะครับ เพราะว่า
พวกเขาก็ไม่ใช่สโมสรใหญ่พอได้เงินก้อนนี้มันก็จุนเจือสโมสรได้แบบอีกเยอะเลย
แต่ว่าการย้ายมาที่เมืองหลวงของประเทศสเปนก็คือกรุงแมดริด
นะครับ ก็เป็นการย้ายต่างบ้านต่างเมืองแม้ว่าจะพูดภาษาเดียวกันก็ตามเป็นภาษาสเปน อืม
สภาพแวดล้อมที่ว่าก็คือเมืองหลวงของประเทศที่แบบมันมีความการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างยาก
ลองคิดถึงว่าเราเป็นคนต่างจังหวัดแล้วต้องเข้ามาทำงานกรุงเทพ
ตอนอายุน้อยอย่างนี้ผมว่าก็ไม่ง่ายนะแม้ว่าเด็กเด็กมหาลัยก็ตาม
ผมว่าก็คงใช้ชีวิตไม่ง่าย
ยากลำบากจริงครับเพราะว่าเหมือนที่เล่าไปครับเพราะว่าธรรมชาติมันเรียกร้องการปรับตัว
แล้วก็ฟุตบอลยุโรปกับฟุตบอลอาเจริน่าเนี่ยมันเล่นต่างกันมากเลย
แล้วก็ด้วยอายุสิบแปดปีมันต้องแบกรับอะไรทุกอย่างเยอะเกินไป
แต่ว่าคนมันจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ครับมันก็ไม่มีอะไรห้ามได้แน่นอนอยู่แล้วครับ
พอสุดท้ายแล้วเก โรก็สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างรวดเร็ว อืม
แม้ว่าซีซั่นแรกอาจจะทำได้แค่ หก ประตูจาก สามสิบแปด เกม
คราวนี้เขายิงประตูเพิ่มขึ้นสามเท่าจากซีซั่นก่อน
ก็คือจาก สามสิบแปด นัด ที่เคยยิงได้ หก ประตูก็กลายเป็น สิบเก้า ประตู
จากที่ซีซั่นที่แล้วทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ก็ได้หกลูกเองน้อยมากนะครับ
ด้วยผลงานที่ว่านี้ครับทำให้สุดท้ายแล้วอาเกโร่ก็กลายเป็นนักเตะ
โดยที่ตัวเขาก็อยู่กับทีมนานห้าปีนะครับ
ยิงไปหนึ่งร้อย เอ็ดประตูหนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ โอ้ บ้า

ก็ อยู่มานานครับก็ ซัดไปหนึ่งร้อยหนึ่งประตูซึ่งถือว่าเยอะเยอะนะครับ เยอะนะ
ปีนะ ห้าปี
ปีร้อยหนึ่งประตูก็เฉลี่ย ปีละยี่สิบลูกอะ
ใช่ ต้องไม่ลืมว่าซีซั่นแรกยิงได้แค่หกด้วยนะอืม อืม

นะครับ แล้วก็ผลงานอย่างเงี้ยครับมันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะไม่ไปเตะตาทีมใหญ่ นะครับ โอ้ อ่า

มีแฟนบอลจำนวนไม่น้อยครับมารอต้อนรับที่หน้าที่ทำการสโมสรนะครับ

ทุกคนต่างเชื่อมั่นว่าคนคนนี้จะกลายเป็นตำนานของสโมสร

ฮ่าฮ่าฮ่า

ทำนายแม่นมากนะฮะ

แม้ว่าฟุตบอลสเปนกับอังกฤษจะต่างกัน

เขาชอบสิ่งใหม่ครับเขาอยากเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่แล้วก็อยากที่จะเล่นฟุตบอลอังกฤษ
นั่นก็คือทำให้เขามีความมุ่งมั่นเป็นทุนเดิมแล้ว

ก็น่าจะหนึ่งศูนย์นะครับเวรลูนี่ยิงหรือยังไงอันนี้จำไม่ได้แล้ว
จะบอกว่าสูสีก็จะไม่ถูกนะครับเพราะว่าจริงเมื่อจบเก้าสิบนาทีเนี่ย
ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บใช่ไหมครับ
คราวนี้เวลายังเหลือสามนาทีครับ ผมจำได้ว่าตอนนั้นนั่งดูเรือใบสีฟ้าเขาบทขยี้มากเลยแบบ

คือสองสองแล้วขออีกประตูเดียวชนะ
เป็นแชมป์เลยอะ เชื่อว่า

เปิดมาดูเผลอๆไม่ดู เกมตัวเองแล้วด้วยซ้ำ

มันคือจะเอาให้ได้จริงจริงอะเออแล้วก็สุดท้ายครับมันก็เกิดขึ้นจริงเพราะว่าเป็นทีเด็ดของอาเกล
ที่ยิงประตูชัยในนาทีที่เก้าสิบสี่นะฮะ แล้วก็ทุกคนก็น่าจำได้เพราะว่ามันเป็นความกลหนในสนาม
แล้วก็เสียงคนภาคก็แบบเกโร่แบบโร่ยาวมากอะ เออ ก็เลยแบบ เป็นเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญของของ อืม
ของซีซั่นนั้นเลยก็ว่าได้แล้วแบบมันมาเกิด ในเกม สุดท้าย ใช่ ใช่

ใช่มันมากแล้วก็ประตูนั้นครับกลายเป็นประตูสำคัญที่
ครั้งแรกนะครับ
แล้วก็ทำให้ปีศาจแดงกลายเป็นแค่ทีมรองแชมป์ไปโดยปริยาย

สุด ซึ่งจริงก็เหมือนที่เคยเล่าไปครับ
ขอลุย ต่ออีกหนึ่ง ซีซั่นอ่า เอาต่อ

แค้นครับแค้นแค้นมากครับแค้นมาก
แล้วก็ประตูนั้นจริงเป็นประตูที่สำคัญมากด้วยครับ
คือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับเวลาทีมทีมใดทีมหนึ่งเนี่ย
ที่ยังไม่เป็นแชมป์เนี่ยมันยังขาด

แล้วพอไอ้ ทีมเนี่ยมันปลดล็อกแชมป์เมื่อไหร่ อ่า
มันจะรู้ทริคในการที่จะลุ้นแชมป์แล้วอะครับ
ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพที่ชัดที่สุดก็คือเชลซี
เชลซีที่เราเคยคุยกันใน episode ที่ที่คุยกันสามตอนยี่สิบสี่
เราคุยกันชัดแล้วว่าเชลซีเคยเป็นทีมแบบทีมบีอะทีมเกรดบีอะ
แต่พอถึงจุดหนึ่งที่พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมอร์ลีกได้ตอนยุคโชเฟ่มูลินโย
หลังจากนั้นพวกเขายิงยาวเลย

ใช่ เจอเก้นคล็อปได้แชมป์ปุ๊บ

ทีมนี้มันกำลังมาเว้ย

ใช้คำนี้เลย ลุ้นแชมป์เป็นจริง ใช่ถูก

มันเห็นมันเห็นหมดแล้วครับว่าจะทำยังไงที่

อาจจะเป็นสมมุติซีซั่นหน้าเป็นเอริกเทนฮาร์กมาคุมทีมเนี่ยแล้วเกิด พลิกขึ้นมาได้

โร่ครับเคยพูดถึงประตูที่ว่านี้ครับกับนิตยสารโฟร์โฟร์ทูครับ
บอกว่ามันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากแม้แต่ตัวเขาก็ไม่อยากจะเชื่อ
โมเมนต์ในวันนั้นกองเชียร์และเพื่อนร่วมทีมเข้ามากอดกันอย่างบ้าคลั่ง
ไปครับมันก็คือการปลดล็อกทุกอย่าง

ก้าวมาสู่จุดที่ยิ่งใหญ่
มันมีสีฟ้าอืมนะครับนั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นประตูที่สุดยอด
นะครับ ดังนั้นแล้วก็ต้องบอกว่าไม่น่าแปลกใจครับ
ถ้าตลอดสิบปีที่อาเกโรอยู่ในถิ่นเอติฮัสสเตดียมนะครับ เขาจะเป็นตำนาน อืม
ตามที่ที่เราเล่าไว้ว่าเป็นตำนานควบคู่ไปกับยายาตูเร่ดาบิดซิลบา
หรือ หรือ นะครับเพราะว่าเกลโล ลงสนามในสีเสื้อ
โอ้โห โอ้โหเลยอะ ไม่รู้จะพูด คำไหน จริง โหดเยอะมาก เยอะไปไหนแบบ คือเอามาหารเอามาหาร
กันเนี่ย คือ โอ้โห ทุกๆ หนึ่งจุดห้า เกมเนี่ย
เขาต้องมีประตูแล้วนะ เออคือเฉลี่ยแทบจะแบบหนึ่งเกมต่อ อืม
หนึ่งประตูแล้วอะแบบอืมขาดแค่นิดเดียวอะใช่
ยิงอีกไม่กี่ลูกอะก็จะเป็นเฉลี่ย เฉลี่ย ทุกมีประตูทุกแมตช์แล้วอะ
ใช่ไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเอาว่า จริงอืม
ซึ่งสาเหตุที่อาเกโรทำแบบนี้ได้นะครับ
เพราะว่าถ้าเราไปดูสถิติย้อนหลังสิบปีของเกโร่เนี่ย
ผลงานของเกลโดมันไม่เคยตกไปจากมาตรฐานเลยอะ

คือเป็นนักเตะที่ยิงประตูสองหลักได้เกือบทุกรูปการ
ยกเว้นฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นฤดูกาลสุดท้าย

เพราะยิงไปได้แค่สี่ลูก จากการลงสนามแค่สิบสาม
เกม อืม อันนั้นจะบอกว่าไม่ค่อยได้ลงด้วยแหละ
เจ็บเยอะด้วยโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าทุกการที่เขาอยู่เขายิงระเบิดระเบิดทุกรูการเลย

อืม แล้วจริงจริงคือถ้ารูปการณ์สุดท้ายเนี่ยเขาร่างกายฟิตหรืออะไรก็ตามแต่
ดิจิตมันง่ายสำหรับเขาแน่นอน
ก่อนที่เขาจะไปเป็นตำนานนะครับก็คือในปีสองพันสิบหกนะครับ อืม
แล้วก็ในปีสองพันสิบเจ็ดมันก็มีความแหม่งเกิดขึ้นตอนนั้นผมก็รู้สึกเพราะว่าอยู่ๆเฮ้ย แมนซิตี้ก็มีกองหน้าที่ดีอย่างกุลอยู่แล้วทำไมถึงต้องไปเซ็นกาเบรียลเชซุสมาอีก นะครับ อืม
แต่ว่าถ้าเราดูผลงานในช่วง สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ ก็จะเห็นได้ว่า
ในทางตรงข้ามในหลายครั้งเราก็จะเห็นว่า
เพราะว่าถ้าเราไปดู สองพันสิบเจ็ด จนถึง สองพันยี่สิบ
ก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญขาดไม่ได้อยู่อยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าที่ผมบอกว่าจริงในห้องพักเขาเป็นนักเตะที่ที่เป็นตัวโจ๊กครับ

ที่จะทำให้บรรยากาศภายในทีมคึกคลื้นขึ้น

มกับทีมแล้วก็นั่นแหละครับคงคงเป็นเหตุที่แบบสุดท้ายเป๊บคง
แบบ ตัดใจขายไม่ได้มั้งครับ อืม ไม่งั้นมันก็เหมือนเป็นการยื่นอาวุธ ที่ดีมากๆให้กับศัตรูอะไรเงี้ยเขาก็แบบเออไม่ปล่อยแล้วกัน อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะอันนี้ไม่มี ไม่มีคำยืนยันที่แน่ชัดนะ
ส่วนชีวิตนอกสนามของอาเกโรก็ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตค่อนข้างโดดเดี่ยว
เดือนละครั้งนะครับ อืม ด้วยชีวิตที่โดดเดี่ยวที่ว่านี้ครับทำให้ เวลาว่างของอาเกโรนะครับก็จะใช้ ชีวิตกับเพื่อนสนิทอืม
ซึ่งเป็นกวนสแปนิชนะครับกับกวนที่พูดภาษาสเปน
คนหนึ่งที่สนิทกันมากๆก็คือนิโคลัสโอตาเมนดี้นะครับคนนี้เคยเล่นร่วมกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
โดยที่กิจวัตรประจำประจำวันก็ไม่แน่ใจหรือจะเป็นประจำสัปดาห์ก็ไม่รู้นะครับ
ยืนกรานให้ตายไงก็ไม่ดูก็คือหนังผี
ก็ไปง่ายครับกลัวผีนั่นแหละครับ
หน้าตาไม่น่ากลัวผีเลยพ่อเอ้ย
ไม่ได้กลัวผีครับเพราะเขาเขาให้เหตุผลว่าจริงที่เขาไม่อยากดูหนังผี
เพราะเขาอยู่คนเดียวที่บ้าน
ซึ่งนั่นครับ แปลว่ากลัวผีนั่นแหละครับ อืม
แล้วก็ในฤดูกาลปัจจุบันครับอย่างที่เราทราบกันดีก็คือ
เป๊บก็ไม่ได้ต่อสัญญากับทางอาเกโร่แล้วก็ทางกุยก็
ก็เลือกที่จะไม่อยู่กับทีมต่อไป
หลังจากที่อยู่ใช้ชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์
โดยที่ชีพจรการเดินเท้าของอาเกโรก็เกิดขึ้น

ใช่นะครับตอนแรกก็เหมือน

ทีมชาติแล้วก็สนิทกันตั้งแต่เด็กนะครับ
เล่นโอลิมปิกมาด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ

ใช่ถูกต้องครับ

เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ย้ายไปเล่นด้วยกัน
อย่างที่เราเคยเล่าใน episode ที่สามสิบนะครับ

คลาดกันด้วยเหตุผล เรื่องเงิน

ผมจำได้ว่าเขาไม่ได้ลงสนาม อยู่หลายสิบเกมเลยนะครับ
เพราะว่าอาการบาดเจ็บที่น่องนี่แหละ
เพราะว่ากว่าที่จะลงสนามได้จริงเนี่ย
ซึ่งสุดท้ายแล้วเจ้าตัวก็ได้ลงสนามแค่สี่เกมเท่านั้นเองครับ
ในฐานะผู้เล่นของบาเซโลน่าเนอะ ใช่สี่เกมก็คือเกมที่เจอกับบาเลเซียนะครับ
ซึ่งเป็นเกมแรกที่อาเกโร่ได้ลงสนาม
แต่ว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้แต่เขามาทำประตูแรกแล้วก็ประตูเดียวของชีวิตในสีเสื้อ
น้ำเงินเลือดหมูก็คือ การเจอกับเรอัลมาดริด อืม เลือกยิง ถูกที มมากใช่ ครับเลือกยิงถูกทีมมากนะครับนี่แหละครับก็เฮ้ยถือว่าอืม อืม เลือกยิงถูก ยิง ถูกทีมเสียด้วย เออ
แบบ มันมัน ไม่รู้ใครขีดเขียนเรื่องนี้มา เออ นะ

มันจึงเป็นการบีบบังคับให้อาเกโรต้องแขวนสตัส
จากโลกฟุตบอลเพียงแค่อายุ๓๓ปีเท่านั้นเอง
เล่นได้อีกนะความจริงเนาะ

ใช่ก็สามสิบสามปีคือแบบมัน มันเร็วไปสำหรับนักเตะแบบอาเคโรนะครับ อืม
ใน เขาเรียกเป็นพิธีแล้วกันเป็นพิธีการประกาศ
เรื่องนี้อย่างเป็นทางการก็ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการเนี่ย
เกลโดก็ เรียกว่าแขวนซัดทั้งน้ำตาอีกคนนึงครับ
เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของอาเกโร่มาก
โดยในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ครับก่อนที่เขาจะประกาศแขวนสตัสเนี่ย
ที่จะเพิ่มความหวังในการที่จะสร้างโอกาส
แม้ จะเปอร์เซ็นต์เดียวก็ตามที่จะกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งอืม
แต่ทุกอย่างมันก็ไม่เป็นผล
หลังจากที่ทราบเรื่องนี้จากทีมแพทย์
เขาก็บอกเป็นเรื่องที่ทำใจยากมากมากนะครับอืมโดยที่
ตอนที่เขาไปตรวจร่างกายที่คลินิกนะครับ เจ้าหน้าที่แพทย์ก็พูดอย่างตรงไปตรงมาว่า
เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณเหลือคุณเหลือเกโร่เนี่ยจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่ง
นะครับเป็นเรื่องที่ยากมากมาก จากตอนนั้นนั่นเองครับ
เกโรก็พยายามครับที่ที่บอกว่าพยายามที่จะสร้างโอกาสกลับมาลงสนาม
แต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า ทางแพทย์เขาก็ยืนยันว่า
ตอนนี้ณตอนนี้ ด้วยเทคนิคเทคโนโลยีทางการแพทย์
เนี่ยมันมันยังไม่สามารถที่ทำให้อาเกโร่กลับมาได้นะครับ อืม
นั่นจึงทำให้ความท้าทายของ เซคิโอ อาเกโร่ต้องเปลี่ยนไปครับจากที่พยายามจะกลับมาลงสนาม
พยายามที่จะสร้างโอกาสให้ตัวเองกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นการค้นหาชีวิตใหม่ในชีวิตที่ปราศจากฟุตบอล
อ่า ไม่มีฟุตบอลแล้วตอนนี้

อันที่จริงถ้าใครกลับไปย้อนดูการแถลงข่าวแขวนสตัสของอาเกโร
ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าอาเกโรอึดอัดกับสถานการณ์ที่เขาเป็นมากนะครับ
ใบหน้าของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยแบบความโศกเศร้า
แต่ก็พยายามที่จะเรียกรอยยิ้มกลับมาแบบพยายามฝืนยิ้มนะครับ
เห็นได้ชัดอยู่ว่าแบบพยายามฝืนยิ้มพยายามทำให้บรรยากาศผ่อนคลายนะครับ
ด้วยการบอกว่าอย่างน้อยครับ
นะครับนั่นถือว่าไม่เลวร้ายเลยใช่ไหม
สำหรับประตูสุดท้ายในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ อืม อืม
แหละครับ น่าเศร้าเหมือนกัน
มันเป็นบรรยากาศความอิหลักอิเหลือครับเอาจริงในวันนั้น
นะครับ มันเหมือนจะ ทำใจมาแล้วแต่ก็ทำใจไม่ได้เอออะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่
ใช่ คือแม้ว่าแม้ว่าการยิงมุกว่าแบบประตูสุดท้ายกับการยิงเรอัลมาดริดอะมัน
มันก็มันก็ได้หัวเราะแค่ตอนนั้นนะครับอืมอ่า
เพราะสุดท้ายแล้วเขายังอยากยิงประตูไปอีกมันไม่ใช่อยากจบแค่นั้นนะครับ
อืมใช่ใช่ แล้วก็เกโร่ก็บอกอีกไปอีกด้วยครับว่า
ถ้าให้มองในแง่ที่ดีนะครับอย่างน้อย
สิ่งที่เขาต้องเผชิญก็คือปัญหาหัวใจใช่ไหมครับ
มันไม่ได้เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ
เพราะไม่อย่างนั้นชีวิตการค้าแข้งการทำงานของเขาก็
ไม่ได้อยู่ในจุดที่เราได้มาชื่นชมผลงานของเขานะครับ
แล้วก็บอกว่า อย่างน้อยครับก็คือ
แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พวกคุณได้ฟังทั้งหมด

ม

อ่าใช่ใช่ เรื่องเดียวกันเลยแหละ

ก็ต้องบอกว่า
มันมีทฤษฎีทางการแพทย์นะครับ
แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ข้อสรุปหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ

มันเป็นเพราะอะไรที่ทำให้นักฟุตบอล

ถึงมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจมากขึ้น

เอ่อถ้าให้เดาจริง

ก็คือว่า ฟุตบอลสมัยปัจจุบันเนี่ย

ทั้งเรื่องของการปะทะความเครียด

อ่า ใช่ ยิ่งเครียด

ก็มีผลไม่น้อยนะครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลของลิเวอร์พูลฟุตบอลของทูเคิล

ฟุตบอลของใครก็ตามแต่ครับ
พลังงานกล้ามเนื้อของนักฟุตบอลเป็นจำนวนมากนะครับ

มันก็คือวิ่งวิ่งสุดลงสุดเหมือนกันเนี่ย
เหล่านี้ มันยิ่งทำให้การใช้พลังงานการใช้ร่างกายการใช้หัวใจหนักขึ้นหรือเปล่า อา อืม
ก็ เป็นเรื่องที่ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับ
เป็นนักเตะที่ที่ที่ทำงานแบบนั้นแหละ ก็เป็นไปได้จากข้อสันนิษฐานนี้
ครับ นั่นแหละครับ

เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ เอ่อ ไม่ค่อยมีใครไม่ชอบ

เป็นนักเตะที่ค่อนข้าง ป๊อปปูล่า แล้วก็ไม่ค่อยมีคนเกลียดเขา

เขาดูเป็น เขาดูเป็นนักเตะประเภทนั้นน่ะ ไม่ใช่นักเตะที่แบบจะมีคนหมั่นไส้
ก็เป็น เป็น เป็นอีกหนึ่งคนที่
ถ้าพูดถึงน่าเสียดายที่เลิกเล่นไปซะก่อนเราก็จริงจริงตัวผมเองก็ชอบเขานะ
เพราะว่าจริงรู้สึกว่าเขาเหมือนมีสไตล์คล้ายโซเลส
เขาน่าจะเป็นกองหน้าประเภทเดียวกัน เราก็เลยเออ ถ้าได้กุลมาแทนโซเลสก็ดีก็ดีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เออนะตอนนั้นนะ น่าเสียดายน่าเสียดาย นะครับก็ อะ

เขาก็นับเป็น ก็อยู่ในช่วงกำลังสร้างตำนาน ใช่
ก็เป็นเป็นเรื่องราวของ
ของเขาแหละว่าตั้งแต่เด็กจนโตเขาเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่สิบห้านะฟุตบอลอาชีพ
ฟุตบอลอาชีพใช่ เออก็ผ่านมา ยี่สิบสาม ปีด้วยกัน
อืมก็ไม่นานนะไม่นานนะ เหมือนจะเหมือนจะเหมือนจะเขาจะอยู่นาน
แต่พอมานับปีเออมันก็ไม่นานนะ ถ้า ใช่เพราะ แบบเขาเขาก็ต้องเลิกเล่นไวอะ
คนนั้นก็ถึกอยู่นะ
เกินมนุษย์มนาเหลือเกินคนนั้น
เป็นเรื่องที่ อะ อึมครึม อึมครึมเล็กน้อย

นะครับอะ อี พี ต่อไปล่ะพี่บอยสปอยซะหน่อยไหมล่ะ
อี พี ต่อไปสปอยยากครับ สปอยยากเพราะว่า พูดนิด นึงมัน ก็หลุดหลุด รู้แล้วอะ เนาะ ไม่รู้จะพูดเออไม่รู้จะพูดไม่รู้จะพูดท่าไหนเหมือนกันว่าจะ
เรามันคืออะไร เอาเป็นว่า
ปอยพี่พี่ spoil เองพี่ spoil เองพี่นึกออกแล้ว ไม่ใช่เรื่องของนักเตะเออ อ่า เป็นเรื่องของทีมเป็น จัดเลย อ่า เป็นเรื่องของทีมใช่ไหมเรื่องของทีม
ผม ผมเสริมนิดนึงแล้วกันเป็นโปรเจกต์ สะเทือนโลก น่าจะอา

สะเทือนโลกสะเทือนโลกกับเลขสามสิบ

เพราะว่าเขาเลิกเล่นตอนอายุ๓๓ปี
ใช่เลิกเล่นตอนอายุเท่านี้พอดี
ก็เลย พิกอัพมาเป็นประเด็นนะ ครับผม
ยังไงสามสิบสี่มาลุ้นกันว่าเป็นเรื่องอะไร

บ่ายสองโมงวันเสาร์นะเหมือนเดิมทุกทุกวีคนะครับ

แป๊บๆก็นานเหมือนกันนะสามสิบสี่วีคเข้าไปแล้วที่เรา
อัดรายการนี้กันมาเนอะ ครับผม

หรือเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์นะครับ
ที่คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ

มาคอมเมนต์กันได้นะครับ
ก็มีความคิดเห็นหรือมีอะไรใดๆก็มากันได้เลยที่ตรงนั้นนะครับ

วันนี้ก็สวัสดีครับผม
Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที